ที่เกิดขึ้นในห้องน้ำของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่นครพนมหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
แอบเข้าไปอยู่ในห้องข้างเกิดอะไรขึ้นไปดูนะฮะ
ขอดูโทรศัพท์หน่อยค่ะ เมื่อกี้หนูเข้าห้องนี้ ทำอะไรคะ ขอแจ้งตำรวจให้หน่อยค่ะ อยากดูผู้หญิงเข้าห้องน้ำค่ะ นี่ครับ อันเอิ้น ตำรวจเลยครับว่าต้องกระจายมึงหยุด มึงหยุดมึงหยุดเอาอีกหมัดวะ เอาอีกหมัดวะ มึงเอาวะ ขอดูโทรศัพท์หน่อยค่ะ ได้ ขอดูโทรศัพท์หน่อยค่ะแค่นั้นพอ
เจ้าของคลิปก็เอาคลิปนี้มาโพสต์เอาไว้เพื่อเตือนภัยนะครับบอกมีหนุ่มมาถ้ำมองนะฮะ
แอบเข้าไปอยู่ในห้องน้ำผู้หญิงในปั๊มน้ำมันนะครับก็เลยจับได้แบบคาหนังคาเข่านี่นะฮะ
พร้อมกับแจ้งเตือนภัยด้วยบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นห้าทุ่มนะครับ
คืนวันที่สามสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาที่ปั๊มน้ำมันในอำเภอธาตุพนมจังหวัดนครพนมนะครับ
พลเมืองดีเขาก็เข้ามาช่วยเหลือกันด้วยนะฮะก็คุมตัวแล้วก็แจ้งตำรวจสพธาตุพนมให้มานำตัวไปดำเนินคดีนะครับ
ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบห้านะฮะเป็นชาวชายภูมินะครับบอกว่ามากับเพื่อนนะมาเที่ยวงานนามัศกาลองค์พระธาตุพนม
แล้วนี่ฮะแอบเข้าไปอยู่ในห้องน้ำของผู้หญิงในปั๊มน้ำมันแต่ว่าเขาไหวตัวทันกันเห็นก่อนนะฮะก็เลยไปจับตัวกันนะครับ
สพธาตุพนมตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของผู้ก่อเหตุนะครับ ยังไม่มีการบันทึกภาพในจุดเกิดเหตุเอาไว้
แต่เปรียบเทียบปรับไปเป็นเงิน หนึ่งพัน บาทนะครับข้อหาคุกคามหรือกระทำให้ได้รับความอับอายเดือดร้อนรำคาญนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับหญิงสาวที่อยู่ในที่เกิดเหตุเราได้ไปคุยด้วยนะฮะเธออยู่ที่มุกดาหารนะครับเธอบอกเธอถ่ายคลิปเอง
ตอนที่เข้าไปจับผู้ชายคนนั้น คือเธอเนี่ยคืนวันเกิดเหตุเมื่อช่วง สามสิบ มกราคมนะฮะประมาณห้าทุ่มกว่า
ก็แวะเข้าห้องน้ำผู้หญิงในปั๊มมากับลูกสาวตอนเดินเข้าห้องน้ำเห็นผู้หญิงกับผู้ชายยืนอยู่หน้าห้องน้ำสองคน
แล้วมองไปที่ข้างในห้องน้ำผู้หญิงก็ยังไม่ได้สนใจอะไรคิดว่าเออเขาอาจยืนรอเพื่อนอยู่
พอเธอเข้าไปเข้าห้องน้ำนะฮะกำลังทำธุระส่วนตัวอยู่ คนที่อยู่หน้าห้องน้ำเนี่ยเขาตะโกนเข้ามาในห้องน้ำบอก
พี่นั่งคุกเข่าทำไม แล้วก็เดินเข้ามาเคาะประตูห้องน้ำข้างเธอ
พอเธอเปิดออกมาดูก็คือผู้หญิงผู้ชายที่อยู่หน้าห้องน้ำเนี่ยเขาเป็นพลเมืองดี
เขาเห็นคนที่แบบผิดสังเกตเข้าไปอยู่ในห้องน้ำผู้หญิงเป็นผู้ชายไง
มีผู้หญิงเข้าไปแล้วก็นั่งยองเขาก็เลยตะโกนเรียกเลยนะฮะ
แล้วก็เป็นภาพอย่างที่เห็นแล้วเธอออกมาก็เนี่ยฮะเขากำลังช่วยกันจับตัวคนที่ก่อเหตุอยู่
ก็ไม่รู้ว่ามีคนอยู่ข้างใน ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอยู่ แต่พอดีออกออกยัง
ไม่ออกมาค่ะแล้วก็ผู้ชายคนนี้เขาเลยบอกว่า
พี่มีคนแอบมองเขาบอกไอ้นี่มาเลยค่ะ
เขาบอกว่าคุกเข่าทำไมผู้ชายคนนี้มันคุกเข่าอยู่เขายืนดูอยู่ เขายืนอยู่อยู่ข้างนอกข้าง
คุกเข่าทำไมเปิดประตูเดี๋ยวนี้เขาบอก
ก็เลยเปิดออกมาเขาบอกว่าพี่มีคนแอบมองเขาบอกอย่างนี้
เขาบอกให้หนูถ่ายคลิปไว้
มีคนสังเกตเห็นก่อนพอดีฮะก็เลยช่วยกันได้ทันครับ นะคะ